อีกหนึ่งเรื่องราวประทับใจนะคะ ผู้ใช้สังคมออนไลน์ก็พากันชื่นชมคุณยายท่านหนึ่งค่ะ
คุณยายนั่งรถเมย์มาคนเดียวจากพระรามสองเดินทางมาเพื่อแจกยาหม่องยาดมให้กับประสบกนิกร
ที่มาถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชล่าสุดผู้เข้าชมคลิปนี้แล้ว
เกือบ ห้า ล้านครั้งภายในเวลาเพียง หก ชั่วโมงค่ะ
ทาทาทาโลชั่นก่อน แดดมาก แจกฟรีค่ะ แจกฟรีค่ะ ของซิก้า มันไม่ใช่ sunblock หรอก มันเป็นแบบว่าทาโลชั่นไว้ก่อน แจกฟรี อืมน่ารักมากเลย แกะนี่ยังไม่ได้
คลิปนี้ถูกถ่ายโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าชวีวันค่ะ
ขณะพบคุณยายท่านหนึ่งยืนแจกยาหม่องแล้วก็แอมโมเนียแก่ประชาชน
ที่มาร่วมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ริมถนนมหาราชข้างพระบรมมหาราชวัง
โดยคุณฉวีวรรณผู้โพสต์คลิปนะคะ ระบุข้อความว่า

คุณยายบอกนั่งรถเมย์มาจากพระรามสองคนเดียว
พูดแจกของกับเขาก็ไม่เป็น ยาหม่องหกโหล แอมโมเนียของคุณยาย

ซึ่งภายหลังจากที่ผู้โพสต์อัพโหลดคลิปนี้ไปได้เพียง หก ชั่วโมง
มีผู้เข้ามาชมแล้วกว่าเกือบสี่ล้านหกแสนครั้ง
โดยความคิดเห็นเกือบทั้งหมดต่างชื่นชมในน้ำใจของคุณยาย
แล้วก็มองว่าคุณยายท่านนี้น่ารักมากค่ะ
แม้ว่าคลิปจะมีความยาวเพียงไม่กี่วินาที
แต่ว่าหลายคนบอกว่าดูแล้วรู้สึกตื้นตันใจ
นอกจากนี้ยังมีผู้คนนับหมื่นร่วมอวยพรให้คุณยาย
มีสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ไปอีกนานแสนนานค่ะ